คุณผู้ชมครับตำรวจไทยมีเรื่องให้ต้องชี้แจงแถลงไขกันแบบไม่พักไม่แผ่วเลย

คือก่อนจะเป็นกรณีนี้เพิ่งมีเหตุการณ์ใช่ไหมที่มีนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนเข้าไปรีวิว
ที่บอกว่ามีรถตำรวจนำแค่จ่ายเงินก็จ้างรถตำรวจนำได้แล้ว วี วี ไอ พี
ผ่านตมได้ด้วยมาที่เมืองไทยขอให้มีเงินจ้างเถอะ
อะไรก็ได้ทั้งนั้น อ่าอันนี้คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมเหตุการณ์ก่อนหน้าค่ะ
นี่เห็นไหมรีวิวแบบเป็นเรื่องเป็นราว นะ เม็ด
แล้วก็เป็นตำรวจจริงจริงนะ เซลฟงเซลฟี่ด้วยให้ทิพย์ด้วยนะสองร้อยอะ
ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะ นี่ยังไม่ทันได้ชี้แจงได้ครบถ้วนเลยนะเรื่องนี้
มีมาใหม่อีกแล้ว คราวนี้เพจ เฟซบุ๊ก หนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้ว อีกรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะโพสต์เรื่องราวเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงชื่อเสียงของประเทศไทย

แล้วพอกลับไปที่ไต้หวันเนี่ยเธอโพสต์
เธอโอ้โหแบบระบายแบบด้วยความอัดอั้นตันใจ
แล้วสื่อไต้หวันมาสัมพงสัมภาษณ์กันแบบเยอะแยะไปหมดนี่ฮะ
เพจหนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้วก็
เลยเอาข้อมูลเนี่ยมาบอกเอาไว้
บอกว่าดาราไต้หวันมาเที่ยวไทยถูกด่านตำรวจ

รีดเงินสองหมื่นเจ็ดถึงยอมปล่อยตัว

พยายามไปไปตรวจสอบจนแบบ

ว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่ายังไงไปเรียบเรียงมาแบบแปลมาให้แบบคำต่อคำตามที่
ไต้หวันเสนอเลยเขาโพสต์เอาไว้ยาวเหยียดเลยนะ ค่ะคือมีสื่อหลายสื่อ
นำไปเล่นข่าวด้วยที่ไต้หวันอะ ป่นปี้นะคะ โอ้โหแล้วชื่อเสียงของไทยเนี่ยแบบ
ตำรวจก็มานำและอำนวยความสะดวกให้ แ ต่นี่คือไปรีดไถเขา อื ม ค่ะ
มกราคมที่ผ่านมาช่วงปีใหม่เนี่ยนะฮะดาราสาวไต้หวันคนนี้ชื่ออะไรนะ อันหยูซิง อันหยูซิง ชาลีอัน
หลายคน นี่คนนี้นะฮะนี่คืออันหยูซิงนะครับดาราสาวสวยของไต้หวัน
พอมาถึงเนี่ยช่วงวันแรกนะฮะเธอก็โพสต์ที่เที่ยวในไทย
ถ่ายภาพความสวยงามเช็คอินตามปกติ แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้น
เหตุที่เมืองไทยเนี่ยคือวันที่สี่มกราคมก่อนครบกำหนดเดินทาง
กลับไต้หวัน คืนนั้น ราวตีสอง เธอนั่งแท็กซี่จากที่เที่ยวเพื่อ
กลับยังโรงแรมมาถึงหน้าสถานทูตจีนมีด่านตรวจของตำรวจแล้ว
รถแท็กซี่ที่เธอนั่งมาถูกเรียกให้หยุดตรวจ จากคำบอกเล่า
รายงานในสื่อไต้หวัน เธอเรียกกลุ่มคนที่ตั้งจุดตรวจว่าตำรวจ
เธอบอกตำรวจเนี่ยตรวจค้นตัวเธอแล้วกระเป๋าถือของเธอ
ในคำสัมภาษณ์บอกว่าเหมือนกับค้นหายาเสพติดแบบในหนังเม็กซิกัน
แล้วมีการตรวจค้นว่าเธอเนี่ยพกเงินมาจำนวนเท่าไหร่ด้วย
ซึ่งเธอเข้ามาในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็คือวีซ่า
ขอที่ตมที่สนามบินเลย
ใช่เดี๋ยวนี้หลายประเทศจะใช้แบบนี้คือไม่ต้องไปขอสถานทูตก่อนเดินทาง

ซึ่งแล้วแต่ข้อตกลงของแต่ละประเทศที่มีต่อกันจะได้กี่วันกี่วันก็ว่ากันไว้ก็เพราะ
แต่ตำรวจไทยบอกว่าไม่ได้ มันไม่ใช่วีซ่าที่ถูกต้อง
มันต้องมีแบบตาประทับของทางสถานทูตต้องมีเป็นเล่มแบบอย่างถูกต้องแบบอย่างนั้นเลย

ตำรวจต้องไปคุยกับตมนะเพราะตมให้ผ่านเข้าประเทศมาได้อะ
เนี่ยดาราสาวคนนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไต้หวันนะแล้วก็โพสต์เรื่องราวไว้เนี่ย
เธอบอกเอาไปก็ไปก็ไปโรงพักก็ไป สุดท้ายก็ไม่พาไปพาไปเดิน
เหมือนกับพยายามหลบกล้องวงจรปิดแถวนั้นเธอก็สงสัยว่าเธอ
ทำผิดอะไรยังไงแล้วมันก็โอ้โหยื้อกันนานเป็นชั่วโมงอะ
แล้วเธอก็ถูกเรียกค่าปรับ ซึ่งตกลงกันได้ที่ตัวเลข สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
พอตกลงเรื่องเงินกันได้ดาราสาวคนนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ไต้หวันนะฮะ
บอกโอ้โหตำรวจเนี่ยจากที่ดุดันเป็นยิ้มออกเลย
เธอบอกกับสื่อว่าพอให้เงินไปเธอถึงได้รับการปล่อยตัวให้กลับโรงแรมที่พักได้
แล้วเธอก็กลับมาไต้หวันเธอก็มารีวิวประสบการณ์ของเธอ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อไต้หวันแต่ท่านผู้ชมครับ
สิ่งที่มันแบบโอ้โห มันส่งผลกระทบกับชื่อเสียงของประเทศไทยอย่างมาก
เพราะว่าเรากำลังเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวใช่ไหม ใช่ค่ะ
เธอบอกเธออยากเตือนนักท่องเที่ยว ไปไทยอย่าพกเงินเยอะ
เพื่อนเพื่อนเคยไปไทยเคยเจอแบบนี้เหมือนกันตำรวจมาตรวจค้นดูว่ามีเงินเท่าไหร่
พยายามจะหาเรื่องปรับให้ได้ แล้วเธอบอกหลังจากเกิดเรื่องนี้เนี่ย
เธอไปเล่าให้ไกด์ท้องถิ่นฟัง ไกด์ยังแนะนำเลยนะไกด์ในไทยนะ
บอกหากเจอแบบนี้เนี่ยให้รีบยัดยัดเงินไปเลยสักห้าพันแล้วเดี๋ยวก็จะจบเร็ว
นี่ฮะวันนั้นเธอบอกเธอยื้ออยู่นานสุดท้ายเสียไปสองหมื่นเจ็ด
แล้วข้างเธอยังมีกลุ่มสาวชาวเกาหลีอีกห้าคนน่าจะยังตกลงกันไม่ได้เหมือนกัน
โดนเหมือนเธอเลยเธอยังอยากเตือนคนไต้หวันแล้วก็คนจีนนะฮะ
ที่เปิดประเทศแล้วแล้วจะไปเที่ยวไทยให้ระวังตัวให้มาก
พกเงินสดให้น้อยเพราะพวกนั้นจะมาหาเรื่องค้นตัวค้นกระเป๋า
แล้วก็ให้พกวีซ่าไปด้วย เพื่อความแบบมั่นใจที่สุด
เอาทุกชั้นเอารองรับทุกอย่างอยากได้อะไรยื่นให้เขาดูให้หมด
อ่า เนี่ย คือมันมีคำลงท้ายอะนะแบบ ที่เพจ ที่เขาเอามาลงอะนะ
ที่เขาต้องการเตือนมายังประเทศไทยแบบให้ช่วยชี้แจงตรงนี้หน่อยนะ
ดาราสาวคนนี้ลงท้ายบอกลาก่อนกรุงเทพห่วย
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ
นี่ฮะที่แปลเป็นไทยนะคำนี้นะ
แรงมากแล้วก็เป็นอีโมจิตาเหลือกบนด้วยค่ะ
เรื่องใหญ่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
อ้าวล่าสุดนะฮะวันนี้ทางตำรวจไทยนะครับ
ชี้แจงว่าอย่างไรบ้างมาดูกันหน่อยนะครับ
เริ่มจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน
พลตมตรีอาชญนไกรทอง บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
รู้ตัวแล้วว่าดาราสาวคนนี้ คือใครคนไหนยังไง
แล้วไปตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าเธอเดินเข้าเธอเดินทางเข้าไทย
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วเดินทางกลับไปไต้หวัน
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยวันที่เกิดเหตุเนี่ยที่เธอโพสต์
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ที่ไต้หวันเนี่ยคือสี่มกราคม ค่ะ
ตอนที่อยู่ที่ไทยมีการเช็คอินห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งย่านทองหล่อมีการใช้บริการรถตู้
ซึ่งขณะนี้ ตำรวจกำลังประสานไปยังรถตู้ที่ให้บริการดาราสาวไต้หวันท่านนี้
เพื่อมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะประสานไปยังที่พักของดาราสาวคนนี้
เพื่อตรวจสอบว่ามีการมาเข้าพักวันไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ขณะเดียวกันตำรวจของไทยก็พยายามติดต่อดาราสาวไต้หวันคนนี้
แล้วก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ของไทยที่อยู่ที่ไต้หวันด้วย
เพื่อจะขอข้อมูลจากเธอเพิ่มเติม
ซึ่งตอนนี้กำลังรอข้อมูลให้ส่งกลับมาอยู่
ทั้งสองส่วนนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ของไต้หวัน แล้วก็ทางทีมงานประจำพันธ์ของสำนักชาติเนี่ยติดต่อไปแล้วก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับนะครับ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเรื่องนี้
ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของไทยก็ไม่ได้ละเลยนะฮะ

โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีซึ่งกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์พบตรด้วย
โดยยืนยันว่าหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของไทยทำผิดจริง
ต้องถูกดำเนินการอย่างเด็ดขาดทั้งวินัยและอาญา
แล้วจะขยายผลไปถึงกรณีอื่นด้วย
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้รับข้อมูล
จากหนึ่งในนักธุรกิจชาวสปลาว
หลังจากที่มีเหตุการณ์เรื่องนี้เกิดขึ้น
เขาส่งข้อมูลมาให้คุณภูริพัฒน์บุญนิน
เขาบอกเขาขอเล่าประสบการณ์หน่อยเขาเคยถูกตำรวจของไทยเนี่ยรีดไถเงิน
นักธุรกิจสปลาวคนนี้บอกว่าเข้ามาที่ไทย
มาทำธุรกิจซื้อขายจิลเวอรี่ พกเงินมาเกือบสองแสน
ถูกตำรวจตั้งด่านเรียกตรวจค้นแล้วคุมตัวไปสอนอทองหล่อ
โดยเรียกเงินหนึ่งแสนบาทแลกกับการปล่อยตัว
โดยแจ้งข้อหานู่นนี่นั่นพยายามจะหาทางที่จะปรับอะไรอย่างนี้ให้ได้
สุดท้ายวันนั้นเขาบอกเขาโชคดีมากที่เขาไม่ยอม
แล้วเขามีเพื่อนเป็นนักข่าวเขาเลยประสานมาให้ช่วยเจรจา
ก็เลยได้รับการปล่อยตัวออกมาไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว
เพิ่นว่าเพราะว่าเงินเฮามันสองแสนเนาะแล้วสิบอกเขาว่าเอาสิเอาแสนหนึ่งสินะแล้วสิให้เฮาครึ่งหนึ่งเฮาเอ้าอยู่ซื่อสิมาเสียเงินซื่อๆเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดมันก็บ่ถูกแม่นบ่ นี่เป็นชาวสปปลาวนะครับท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปย่านที่
มีคนจีนอยู่เยอะนะฮะแถวห้วยขวางรัชดาพิเศษนะฮะ
เพราะถ้าฟังจากข้อมูลของนักแสดงสาวชาวไต้หวัน

จะกลับโรงแรมแถวหน้าสถานทูตจีน

ที่จะคอยวิ่งรถรับส่งผู้โดยสารลูกค้าชาวจีน

เขาบอกกับเราว่าจุดนี้มีนักธุรกิจ
มีคนจีนมีธุรกิจของคนจีน

แล้วก็จะมีตำรวจนอกเครื่องแบบ
มาคอยตรวจนู่นนี่นั่นอยู่เรื่อย
อ่า ใช่ใช่ คือเรามองดูเรา
ซึ่งเขาบอกบางทีเนี่ยไปเรียกตรวจค้นเขา

จะเอาค่าปรับแบบนั้นแบบนี้
ไม่รู้ปรับจริงปรับปลอมปรับเข้าทางการหรือเปล่าเนี่ย

ค่ะ คือเรามองดูเรารู้เลยใช่ไหมว่า

มันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเราไหม?

เอาละฮะมันก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วครับว่า
ข้อมูลที่นักแสดงสาวชาวไต้หวันเธอได้สะท้อนออกมา
หรือว่ารีวิวออกมาให้สัมภาษณ์ออกมา
ตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงนี่นะฮะ
แห่งประเทศไทยบอกว่าเรื่องนี้ ต้องเอาให้เคลียร์ทุกจุดนะฮะ
อย่างเรื่องหนึ่งเนี่ยเอาอย่างรถเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย

ก็เลยตกลงเอ๊ะแล้วรถตู้ที่มาช่วยพูดช่วยเจรจา
คนขับเป็นรถตู้หรือแท็กซี่อะไรยังไงกันแน่

แล้วชาวไต้หวันส่วนใหญ่ก็พูดภาษาอังกฤษได้
ทำไมช่วงนั้นถึงบอกว่าเจรจาพูดคุยอะไรกัน ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรตรงเนี้ย
ซึ่งมันอาจจะต้องหาคำตอบให้ชัดเจนว่า มันคืออะไรยังไงกันแน่
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยต้องรีบหาคำตอบให้เร็วที่สุด
วันนี้มีคำตอบออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไม่รู้จะสิ้นสุดจะเคลียร์หรือเปล่านะ
ลองฟังดูนะฮะท้องที่เกิดเหตุคือห้วยขวางนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ทางตำรวจนครบานไปตรวจสอบแล้ว คืนวันเกิดเหตุ
ตามที่นักแสดงสาวชาวไต้หวันบอกคือ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อย
แถวแถวสถานทูตจีนใช่ไหม ค่ะ
พบชนบอกมีการตั้งด่านตรวจจริงนะฮะ เป็นด่านตรวจตามนโยบาย เอาเหรอคะ
ในช่วงการระดมกวาดล้างอาทยากรรมและป้องกันเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่
เป็นการตั้งด่านตรวจของสอนอห้วยขวางสอนอห้วยขวางบอกว่า
ด่านตรวจในคืนวันนั้น คือหนึ่งนาฬิกา ของวันที่สี่มกราคมเนี่ย
พบกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งผู้ชายและผู้หญิงมาเป็นกลุ่ม
เดินทางผ่านด่านแล้วมีการพกบุหรี่ไฟฟ้ามาด้วย
ซึ่งตำรวจไทยที่เรียกตรวจค้นก็พยายามอธิบายว่า
เรื่องนี้ผิดกฎหมายในไทยแต่สื่อสารกันไม่เข้าใจ
สื่อสารกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย
เขาพูดภาษาจีนในวันนั้นพบชนบอกว่า
ตำรวจที่ด่านยืนยันว่ามีการอัดเสียงการสนทนาการตรวจค้น
กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไว้ด้วยนะคุณรัชพร

ซึ่งนี่มันจะคือหลักฐานชั้นดีเลยใช่ไหม ว่าตกลงคุณพูดกันว่ายังไง แต่ผบชนบอกว่า ใช่ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ชุดชุดตรวจค้นในในวันนั้นเขาบอกเขาอัดเสียงเอาไว้ แต่ตอนนี้เขายังหาคลิปเสียงไม่เจอ

อัดเอาไว้อัดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะเลยหาไม่เจอ
นี่ไงแม่ถ้าเจอเนี่ยมันจะรู้เลยนะเออว่าสนทนากันยังไง

พูดจริงพูดไม่จริงยังไง แต่ไม่เป็นไรผบชนบอกตอนนี้สั่งการให้
กับการสอนอห้วยขวางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
แล้วให้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้า
มกราคมที่มีการตั้งด่านแล้วไปหาบุคคลที่เป็นพยานแวดล้อมต่าง
มาสอบปากคำให้หมดเพื่อให้สิ้นสงสัย
ล่าสุดนะฮะ พลโนตรีสำเริงสวนทองรองผบชน.
เรียกตำรวจสอนอห้วยขวางหกนายตั้งแต่ระดับยศในสิบถึงในร้อย
ที่ทำหน้าที่ในวันตั้งด่าน มาสอบถามมาชี้แจงข้อเท็จจริง
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ใช้เวลาสอบปากคำกันอยู่ชั่วโมงกว่า
พลโนตรีสำเริงรองพบชนบอกว่าจากการสอบปากคำของตำรวจหกนาย
ตั้งด่านในวันนั้นที่ทำหน้าที่ในวันนั้น
พบว่ามีการเรียกตรวจนักแสดงสาวชาวไต้หวันจริง
และใช้เวลาพูดคุยกันอยู่นานจริง โดยตำรวจเนี่ยบอกว่า ค่ะ
มันต้องใช้ภาษาอังกฤษประกอบกับท่าทาง
เนื่องจากสื่อสารกันไม่เข้าใจเพราะฝั่งของดาราสาวเนี่ยเขาใช้ภาษาจีน
ตอนนั้นมีการเรียกตรวจดูหนังสือเดินทางจริง
แต่ดาราสาวชาวไต้หวันบอกว่าไม่ได้เอาหนังสือเดินทางติดตัวมาด้วย
เดี๋ยวจะให้เพื่อนเอามาให้ค่ะก็รออยู่ตั้งนานที่ด่าน
ไม่มีใครเอาหนังสือเดินทางมาให้ดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้
ตำรวจก็เลยขอตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายในกระเป๋าของเขา ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไร
นอกจากบุหรี่ไฟฟ้าที่อยู่ในมือของดาราสาว ค่ะ
ก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไปว่านี่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในไทยนะ อืม
ยังไงถ้าจะถือไว้ติดตัวไว้ ให้ระมัดระวังหน่อย
จากนั้นก็ปล่อยตัวไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อนของเธอ
ไม่มีการดำเนินคดีอะไรทั้งสิ้นไม่มีการเรียกรับเงินอะไรทั้งสิ้น
เหมือนกับที่ดาราสาวคนนี้ไปพูดถึงไปให้สัมภาษณ์ถึง
หนังคนละม้วนแบบกลับตาลปัด
อ้าวลองฟังรองผบชนหน่อย
คนนะครับเขาก็ยืนยันว่ากรณีที่ว่ามีการเรียกรับเงินเนี่ย
เขายืนยันด้วยเกียรติว่าไม่มีใครเรียกรับเงิน
แล้วก็ยอมรับว่าวันนั้นเนี่ย มีการ โต้เถียงกันบ้าง
เพราะว่าหนึ่งการสื่อสารแล้วก็ประกอบกับว่าเขาก็
คงไปเที่ยวมานะคงไปเที่ยวมา

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตรีสำเริงสวนทองนะครับ
บอกว่าจากคำให้การของตำรวจทั้งหกนายที่ทำหน้าที่ตั้งด่านในคืนวันนั้น
มันสอดคล้องกับกล้องวงจรปิดของกรทมที่ทางตำรวจนครบาลไปขอตรวจสอบมาแล้ว
พบภาพ ช่วงการพูดคุยกันจริง แล้วมีการเจรจาสื่อสารกันที่ด่านตรวจนานชั่วโมงกว่า
โดยไม่มีการพาดาราสาวคนนี้กับกลุ่มเพื่อนไปในจุดเปลี่ยวจุดอับ
รับสายตากล้องวงจรปิดตามที่ถูกกล่าวอ้าง
ไม่ได้พาเข้าไปในซอยเปลี่ยวพาออกจากด่านอะไรเลยอยู่ที่ด่านตลอดชั่วโมงกว่า
แล้วหลังจากนี้ตำรวจจะไปติดตามคนขับรถแท็กซี่
ตามที่นักแสดงสาวบอกว่านั่งแท็กซี่ผ่านด่าน
เพื่อมาให้ข้อมูลเพื่อมายืนยันข้อเท็จจริง
ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น มีการเรียกรับเงินรีดเงินกันจริงหรือไม่อย่างไร ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นการดิสเครดิตตำรวจไทย
เป็นการให้ข้อมูลไม่จริงเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
ในส่วนของตำรวจ รองผบชนพลตรีสำเริงสวนทองบอก
ตำรวจไม่ขอออกความเห็นก็แล้วกัน
แล้วอย่างนี้จะยังไงมันจะต้องมีการชี้แจงอะไรไหม
ก็ให้ข้อมูลตามที่มีการสอบปากคำตำรวจที่ตั้งด่านในวันนั้น
แต่ต้องขยายผลเพิ่มคือรอเรื่องของคนขับแท็กซี่ ต้องตามหาให้เจอหรือรถตู้ก็แล้วแต่
ล่าสุดนะฮะนายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทยนะครับคุณวสุเชษฐ์ให้ความเห็นเรื่องนี้นะฮะ
ก็เพราะว่ารถในส่วนของผู้ประกอบการขนส่งเนี่ย
ถูกเรียกตรวจบ่อยเหลือเกิน
เวลาไปรับนักท่องเที่ยวบริการนักท่องเที่ยว
ตรวจเรื่องความปลอดภัยก็มีสิ่งของผิดกฎหมายก็มี
นักท่องเที่ยวเขาก็ไม่สะดวกสบายไงเวลามาโอ้โหหยุดบ่อยเหลือเกิน
พอมีคนเข้าไปโพสต์ใช่ไหมบอกถ้าจะมาไทยนะติดต่อสิ

แต่เดี๋ยวนี้ต้องแพงหน่อยนะเพราะเป็นข่าวดังซะแล้วเนี่ย
นี่แหละมันคือปัญหาที่ทำให้ตำรวจไปใช้ช่องทางทำมาหากินตรงนี้
เรียกตรวจบ่อยเหลือเกินสำหรับขนส่งที่เขาบริการนักท่องเที่ยว
แล้วก็กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวก็เลยเอาไปใช้บริการตำรวจดีกว่า

คันนี้มันมีอะไรเหรอมีปัญหาอะไรเหรอ
ที่มันจะมันจะทำให้เขาไม่ได้รับความสะดวกสบายหรือไม่มีความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้คิดว่าก็ต้องร่วมกันแก้ปัญหาต่อ
ในอนาคตไม่ให้มันเกิดประเด็นพวกนี้ขึ้นมาอีกครับ อ้าว
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกิน
นี่ไม่รู้จะมีใครแปลข่าวที่เราอ่านส่งไปที่ไต้หวันหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวรอฟังตำรวจของเราอีกทีนึงว่า

เอากล้องวงจรปิดของคอทมมาดูจะชัดเลย

ไม่ได้ว่าโอ้โหพาเขาออกไปในจุดเปลี่ยวอับสายตา

แล้วมีการรีดเงินตรวจค้นจริง

มันจะได้เห็นภาพตรงตามเรื่องราวเนอะ รถคันไหนแท็กซี่หรือรถตู้ทะเบียนอะไรที่มาส่งที่ด่านแล้วจอดอยู่ในวันนั้นแล้วมารับกลับไปอย่างเงี้ยผมว่าเอาให้ชัด